ไม่ต้องรอแล้วค่ะไม่ไหวแล้วจ้า

โรงเรียนของคุณนุ้ยสุจิราอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพญาเลยอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะคุณปอนสามีคุณนุ้ยได้โพสต์ภาพโรงเรียนที่ถูกน้ำเอ่อ
น้ำท่วมเข้าไปค่ะจนทั่วบริเวณค่ะพร้อมเขียนข้อความว่า
ไม่รอดท่วมแล้วจ้าแล้วก็แฮสแท็กชื่อโรงเรียนของเขาเนี่ยแหละค่ะ

ตอนนี้กั้นไม่ให้เข้าอาคารหอประชุมแล้วคุณผู้ชม
กระทั่งล่าสุดนะคะเราก็ได้รับการเปิดเผยจากคุณนุ้ยสุจิราเองนะคะว่า
น้ำได้ท่วมเข้าอาคารหอประชุมแล้ว
นุ้ยบอกว่าที่สำคัญพี่แจ๊คหนูแบบโอ้โหทำใจไม่ได้เลย

คือกะว่าจะเปิดเทอมต้อนรับเด็กนี่แหละคุณผู้ชม
ปรากฏว่าพื้นพังหมดแล้วค่ะ
แล้วสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดนนทบุรีนะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกแบบนี้นะคะมันไม่ลดลงเลย
คาดว่านะคะสรุปเลยต้องเลื่อนเปิดเทอมไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
และหากหนักกว่านี้นะคะตอนนี้ก็ได้ติดต่อไปที่ผู้ใหญ่
ที่จังหวัดนทบุรีแล้วค่ะให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าเอาจริงตอนนี้หนุ้ยบอกเลยนะคะ
ใครไหวนุ้ยไม่ไหวช่วยหนูหน่อยค่ะไปฟังหน่อยค่ะ
เราเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการเตรียมการอยู่อะค่ะ
คือเราก็มีการนำอย่างภาพที่ที่ส่งไปให้ดูก็คือว่า
เราจะมีการนำแบบว่าเหมือนกับถุงทรายเนี่ยค่ะ
มากั้นแนวไม่ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาแบบเต็มพื้นที่
น้ำจะขึ้นสูงช่วงประมาณห้าทุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ใช่ ดูทั้งวันทั้งคืน
ใช่ตอนนี้มีการติดต่อทางภาครัฐของทางจังหวัด
ว่าถ้าเกิดแบบมีอะไรที่จะหนักกว่านี้
อาจจะต้องขอประสานความช่วยเหลือ
ติดตามข่าวก็เห็นบอกว่าสองลูกไต้ฝุ่นจะเข้ามาเมืองไทย
ธิพลแล้วโรงเรียนนะก็อย่างที่ทราบก็คือปิดมายาวนานมาก
ตั้งใจจะเปิดต้อนรับเด็กนักเรียน
โดนโควิดด้วยโดนน้ำท่วมด้วย
นะคะก็ค่าพื้นอีกอะค่ะค่าพื้นเนี่ยโอ้โหหลายล้านเหมือนกันนะ
นางบอกนะเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ